ข่าวนี้แปลกจริงค่ะแปลกที่ตัวต้นเรื่องเลยค่ะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเป็นผู้ประสบเหตุนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ไปไปมามาตอนท้ายเนี่ยกลายเป็นผู้ก่อเหตุซะเองค่ะ
คือคนคนนี้คือเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเขาล้ม
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยแต่ตอนเจ้าหน้าที่จะมาช่วยเนี่ยค่ะ
ไม่ยอมให้ช่วยชักปืนขู่แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
พอมีอาวุธแบบนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไล่ตามค่ะ
อ่าเนี่ย

เพราะว่าคือแทนที่จะพาไปโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้ว

ต้องมาขับรถไล่ตามแบบนี้ค่ะ
เมานะคะแล้วก็ล้มทีนี้เขาก็จะมาช่วย
ปรากฏว่าไม่ยอมให้ช่วยนะคะก็เอาปืนมาขู่เจ้าหน้าที่นะคะ
ระหว่างนั้นเนี่ยคืออาวุธปืนเนี่ยไม่ทราบชนิดไหนด้วยนะคะ
อยู่ในซองปืนสีดำพอเอาปืนขึ้นมาอย่างนี้เจ้าหน้าที่ก็วงแตกนะคะ
ทุกคนต้องหนีเพื่อความปลอดภัยแล้วก็แจ้งศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งสภ.ท่าศาลา
ให้เอากำลังมาช่วยด้วยนายสมใจเนี่ยพยายามจะขึ้นรถกู้ภัยนะคะ
ของเจ้าหน้าที่นะคะแต่สุดท้ายเปลี่ยนใจเอารถมอเตอร์ไซค์ตัวเองที่รถล้มเนี่ยค่ะ
ยกขึ้นมาแล้วก็ขี่มุ่งหน้าไปทางอำเภอท่าสารา
กู้ภัยก็เลยออกมาจากที่ซ่อนค่ะแล้วขึ้นรถกู้ภัยขับตามไปแบบนี้ค่ะ
ไล่ตามนายสมชัยจนถึงสี่แยกท่าสาราแล้วพยายามพูดคุยไปด้วย
จนสุดท้ายนายสมใจจะเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันก็บุกชาร์จตัว
แล้วก็จับกลุ่มได้ในที่สุดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยค่ะ
คือต้องกลายเป็นการไล่ตามไปซะอย่างนั้นนะคะ
เนี่ยแล้วพอไปควบคุมตัวได้แล้วเนี่ยตรวจค้นในตัวก็ไปเจออาวุธปืนลูกซองสั้นกระบอกหนึ่งนะคะ
มีกระสุนสองนัดมีซองปืนสีดำก็ต้องควบคุมตัวสอบสวนสงบสติอารมณ์ที่โรงพักค่ะ
นายสมใจเนี่ยค่ะรับสารภาพบอกว่าเขาเป็นคนก่อเหตุใช้อาวุธปืนขู่กู้ภัยจริง
แต่ว่าอันนั้นไม่ได้ตั้งใจเมานะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็อีกข้อหาหนึ่งที่โดนแน่คือเมาแล้วขับ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
จากจะไปช่วยกลายเป็นว่าต้องตามไล่จับค่ะ